จุดฝังศพสมเนติศาสตร์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่มีใครคาด

ตัวปริศนาหลังบวชเรียนที่วัด

ค้นสอบในที่สุดเด่น

ฆ่าฝังดินสามเณรปลื้มนำ
ศพไปฝังอำพรางอ้างว่าสาม

ให้การว่ากลางดึกห้ามกรา

เจ้าทำบุญกุศลแล้ว ตั้งใจอุทิศส่วนกุศล

ขณะที่ชาวบ้านสงสัยว่า

สารจังหวัดนครศรีธรรมราชตัดสินจำคุก
เด่นชัยและสุริยาคนละสิบหกปี

จำเลยให้การสารภาพเป็นประโยชน์
ลดโทษเหลือจำคุกคนละหกปีสิบเดือน
การเสียชีวิตของสามเณรปลื้ม
นำไปสู่การสะสางปัญหาผลประโยชน์มหาศาล
ภายในวัดวังตะวันตกที่สะสมมานาน